จังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งในหลาย ๆ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ที่ผลประชามติออกมาว่าไม่ต้องการรับร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง
แต่เมื่อผลออกมาสวนทางกับภาคอื่น
ชาวขอนแก่นเขาจะมีความเห็นกันอย่างไร

ที่พื้นฐานของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
ว่าจะเห็นชอบหรือไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องของบุคคลนะครับ

เพราะว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมไปแล้ว

เพราะว่าผมในส่วนตัวผมก็คงทำดีไปแล้ว
สุดไปเลยทำดีสุดไปเลย
มันความรู้สึกของไผของมันเนาะครับ
ผมก็ลงว่าบ่รับล่ะ ก็แล้วแต่สิเป็นไปล่ะครับ
ก็ตามมติของคนทั้งหลายล่ะครับ
ผมก็คิดว่ามันได้ถูกต้องแล้วล่ะคนขอนแก่น

ชาวขอนแก่นคงจะเป็นหลักคิดเดียวกัน

คนทั้งประเทศอาจจะที่เขารับก็อาจจะว่าเออ

ก็คือไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องอะไรอีก
คืออยากให้ประเทศนี้สงบโดยเร็ว
เขาก็เลยรับส่วนมากประมาณนั้น